พาคุณผู้ชมไปที่บ้านรักไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการสู้รบกัน
ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับกลุ่มคอมมิวนิสต์
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินไป
เป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และราษฎรในพื้นที่ค่ะ
ครั้งนั้นพระองค์พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะ
เพื่อสร้างอาคารเรียนสองอาคารให้กับโรงเรียนรักไทย
ร่มเกล้าอุปถัมภ์และทรงพัฒนาพื้นที่ให้กับราษฎร
เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ยังความปราบปลื้มให้กับประสบกรณิกรในพื้นที่จวบจนปัจจุบัน

ต้นเสาที่เริ่มผูกพัง ตะปูบนพื้นกระดานที่ใกล้ผุกร่อน
คือโครงสร้างอาคารร่มเกล้าสองอายุกว่า สามสิบเจ็ด ปี
หนึ่งในสองอาคารเรียนที่สร้างขึ้นจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
เมื่อครั้งพระราชทานแก่โรงเรียนรักไทยร่มเกล้าอุปถัมภ์
เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราชดรที่หมู่บ้านรักไทย
ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
เพราะโรงเรียนดังกล่าวยังไม่มีอาคารเรียน
เนื่องจากเริ่มก่อตั้งได้เพียงหนึ่งปี
ในวันนั้นเฉลิมชัยเมืองเขียวครูหนุ่มวัยเพียงสิบเก้าปี
ที่เพิ่งบรรจุเข้าไปสอนโรงเรียนแห่งนี้
มีโอกาสได้นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ จำนวน ห้าสิบหก คน
เข้าเฝ้าพระองค์อย่างใกล้ชิดและตื้นตันทุกครั้งเมื่อกล่าวถึงพระองค์
เพราะได้รับสั่งกับเฉลิมชัยว่าขอให้เป็นครูที่ดี
หลังจากที่พระองค์ท่านได้สวรรคตไป
ก็เหมือน เหมือนกับเรา ได้เสียพ่อ คนที่สองไป
ซึ่งก็ ผมก็จะน้อมนำว่า พยายาม อีกสามปีจะเกษียณ
จะเป็นครู ให้ดีที่สุด
จะยึดหลักโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน น
ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และจะเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกศิษย์ต่อไปครับ

เพราะผมมาอยู่ที่นี่
ถ้าไม่ ไม่ได้พระองค์ท่านไม่ได้โรงเรียนนี้
ผมคงจะไม่ได้อยู่มีชีวิตขนาดนี้
นะ พอนี้ผมบรรจุตั้งแต่

ผมก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหน นะ

เหมือนเป็นค่ารองพระบาทของพระองค์

คิดว่า น่าจะ

ถ้าชีวิตอย่างนั้นก็คงจะ

พร้อมด้วยพระนามาภิไธยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และลายเซ็นพระนามสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
เมื่อครั้งที่สามพระองค์เสด็จมาในพื้นที่ครั้งนั้น
เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์
ว่าครั้งหนึ่งเคยเสด็จมาประทับเป็นขวัญและกำลังใจ
โดยไม่เกรงกลัวอันตรายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในสมัยนั้น
นึกถึงในหลวงก็เหมือน พ่อของ ทุกคน
เพราะว่าถ้าไม่ได้พระองค์ท่าน มาสร้างหมู่บ้าน

นั้นราษฎรที่นี่ก็ไม่มีโอกาสที่จะมีที่ทำกิน
ไม่มีอาชีพที่มั่นคง
สำหรับโรงเรียนแล้วก็ เป็นโรงเรียนที่จะต้องยึด แนว
ซึ่งผมก็ รับผิดชอบสอนวิชา เกษตร นะแล้วก็ศิลปะแล้วก็การงานพื้นฐานอาชีพ
แล้วก็ประวัติศาสตร์นะก็พยายามยึดแนวตามโครงการแม่ดำริของพระองค์ท่าน
แล้วก็โดยเฉพาะ ตัวเองก็ เริ่มปฏิบัติ ด้วยจะเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกศิษย์
แล้วก็ ลูกศิษย์ทุกคนที่ ไม่ได้ไปเรียนต่อ เขาก็นำ นำคำสอนหรือนั่นก็ไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ปีที่ผ่านมาโรงเรียนแห่งนี้ได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่
สาม อาคารเรียนพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทั้งสองหลังยังคงใช้เป็นสถานที่สอนหนังสือ
และทางโรงเรียนยังได้น้อมเกล้านำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบรรจุในหลักสูตรของโรงเรียน
ให้เด็กๆได้ศึกษาถึงวิถีชีวิตแบบพอมี พอกิน ที่พระองค์ได้พระราชทานไว้ให้ แต่ชมพู่ นะออกดอก
เป็นศาสตร์พระราชาที่สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันในยุคสมัยนี้ได้เป็นอย่างดี
และการเสด็จเยือนหมู่บ้านรักไทยในครั้งนั้นถือเป็นอีกหนึ่งความประทับใจ
ที่ประสบกนิกรชาวจังหวัดพิษณุโลกไม่มีวันลืม แม้พระองค์จะเสด็จเยือนเมืองสองแควแห่งนี้ถึง สิบสาม ครั้งก็ตาม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยพระองค์ท่านได้ คิด หลายสิ่งหลายอย่าง
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องน้ำ น้ำสำหรับชาวพิษณุโลก เริ่มตั้งแต่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน
ซึ่งเป็นน้ำที่มาหล่อเลี้ยงชีวิตทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนเกษตรกร
มีความกินดีอยู่ดีได้มีต้นข้าวที่สามารถมาหล่อเลี้ยงชีวิต

ทางการบริหารจังหวัดก็ได้สนองนโยบายตามแนวราชดำริ
โดยนำประชาชน กลุ่มพลังมวลชน นักเรียน นักศึกษา
ตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ได้มาสนใจ
แล้วก็มาร่วมมือกันเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้ง
สิ่งที่ทำให้เกิดความยั่งยืนและถาวรได้
นั่นคือโครงการ ตามแนวพระดำริขององค์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย